มาดูเรื่องของลุงคนนี้กับแมวที่เขาทำนะคะ
คือลุงคนนี้เนี่ยจับหางแมวแล้วเอาแมวฟาดกับพื้น
คุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าแมวตัวนี้เนี่ยไปขวน
เบาะรถมอเตอร์ไซค์ของเขาค่ะต่อหน้าต่อตาเจ้าของค่ะ
คือดิฉันเชื่อว่า คนที่รักแมวหรือคนที่เลี้ยงแมว
แม้แต่คนที่ไม่ได้เลี้ยงก็แล้วแต่
น่าจะรู้สึกไปด้วยรู้สึกเจ็บไปด้วย

ก็ไม่ใช่คนรักแมวเท่าไหร่นะครับ

คือสิ่งมีชีวิตถูกจับหางแล้วฟาดลงกับพื้น
แต่นั่นแต่นั่นมันเป็นสิ่งที่มันผูกพัน

แมวตัวนี้ชื่อเจ้าโซโตค่ะ
เป็นพันธุ์เปอร์เซียผสมสก๊อตติส
เป็นเพศเมียอายุสี่เดือน
ถูกผู้ชายคนนี้จับแล้วเหวี่ยงมันลงกับพื้น
โดยที่เขาบอกว่าแมวเนี่ยมันไปเดินในบ้านเขา
แล้วก็ไปทำรถมอเตอร์ไซค์เขาเป็นรอย
เนี่ยค่ะ ทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือชุมชนเคหะทุ่งสองห้องเขตหลักสี่
ไปคุยกับคุณถาวรอายุห้าสิบเอ็ดปี
กับลูกสาวอายุสิบแปดปีนะคะเจ้าของแมว
เล่าให้ฟังบอกที่บ้านเลี้ยงแมวสองตัว
คือวันนั้นเนี่ยอยู่อยู่เพื่อนบ้านเนี่ย

แมวของเธอตัวหนึ่งกำลังถูกตีก็รีบวิ่งไปดู
พอไปถึงก็เห็นภาพแบบเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
ผู้ชายคนนั้นถือแมวถือเจ้า โชโตะ
นะคะไว้ใน มือแล้วเหวี่ยงมันลงกับพื้น ฮะ
แล้วบอกกับเธอว่าแมวเดินเข้าไปในบ้านเขา
พอถูกทุ่มแล้วมันก็นอนนิ่งเลยค่ะ
เธอก็พามันไปหาหมอสามคลินิกไม่มีใครรับ
เพราะเขาบอกว่าอาการหนักมาก
จนสุดท้ายไปโรงพยาบาลสัตว์มเกษตร
มันก็ตายแล้วค่ะด้วยภาวะเลือดออกในสมองหัว
นี่ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงนะคะ
เธอบอกช็อกมากเสียใจมาก

แต่วันนี้ลืมปิดประตูแมวมันหลุดออกไปคุณนัทพงศ์
สุดท้ายวันนี้ไปแจ้งความแล้วค่ะ
กับตำรวจยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เจ้าโซโตะนะคะโชคร้ายจริง
วันนี้เจ้าของแมวเข้าให้ปากคำ

กับนายเทียนอรุณจิตผู้ก่อเหตุค่ะ
ก็แจ้งความในข้อหาทำให้เสียทรัพย์และทารุณสัตว์นะคะ ครับ
เรียกค่าเสียหาย ห้าหมื่นสามพัน บาทนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะไปฟังคุณเทียนค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางผู้เสียหายก็เดินผ่านมาพอดี
คือเจอกันสองฝ่ายก็ปะทะคารมกันอีกรอบหนึ่งค่ะ มันโก้เหลือเกินนะมาทุกช่อง
ไม่เป็นไรมึงใส่สีใส่ไข่ไปเลยจบ
ฝังศพแน่พิธีกรรมเรียบร้อยเลย

กูไม่รู้ว่าเป็นหมาของหมาแมวของมัน
หมาแมวของมันกูกระทืบในบ้านจะได้ไม่มีใครรู้
อะ ทีนี้ในเทียนว่ายังไง

เท่าไหร่ก็ไม่ไปทำแบบนั้นถือเป็นการป้องกันตัว
เพราะว่าตนเองเนี่ยกลัวแมวขวนเลยสะบัดเท่านั้น
ไม่รู้ว่าแมวตัวนี้จะตายง่ายค่ะ
ออกมา มันก็ตกใจ ตกใจมันจะข่วนเอา เราก็สัญชาตญาณของเราก็เราก็รู้ว่าอยู่กับแมวอะถ้าเล่นงานมันมันก็ไม่ถูกต้อง ถูกป่ะ เราก็สลัดเท่านั้นเอง โอเคสลัดต่ำหน่อยโดนพื้น นะเรามันก็ยังดิ้นอยู่
เราก็สลัดเข้าสายเสาไฟฟ้า แค่นั้นเอง
ถ้าเราเลี้ยงแมว นี่จับ หางแมวแมว ก็ข่วนเหมือนกันนะคะ ไล่ ไป ถึงขนาด

เทียนบอกว่าวันพรุ่งนี้จะเข้าพบตำรวจค่ะ

จากนั้นไปขวนรถมอเตอร์ไซค์ของเขาทำให้เขาเสียหาย
ส่วนการที่เจ้าของแมวจะเรียกเงินตัวเอง ห้าหมื่นสามพัน บาท
ไม่มีให้แล้วก็พร้อมที่จะสู้คดีในชั้นศาลค่ะ